ปัญหาที่ตามมาทุกปี

เพราะว่ากระทงเนี่ยแม้ว่าเราจะอธิษฐานอะไรออกไป
แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าสุดท้ายเขาก็กลายเป็นขยะ

ปัญหานี้นะคะกรุงเทพมหานคร

หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัว

คุณก็ลอยกระทงใบเดียวได้

ลักษณะแบบนี้จะมีการปล่อยโคมลอยหรือยี่เป็ง
จะไปส่งผลกระทบต่อการบิน
สายการบินต่างเขาก็เลยประกาศออกมานะคะ
นายสมนึกรงทองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
บริษัทวิทยุการบินประเทศไทย

สายการบินได้แจ้งเปลี่ยนแปลงตารางการบิน
หรือว่ายกเลิกเที่ยวบินที่จะขึ้นที่จะลงสนามบิน

เชียงใหม่เชียงรายลำปาง
รวมทั้งหมด สาม สายการบิน สี่ วัน สองร้อยยี่สิบสาม เที่ยวบิน
เป็นการยกเลิกเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอันตรายจากการปล่อยโคมลอยหรือว่ายี่เป็ง
ก็เป็นประเพณีของเขานะคะสำหรับภาคเหนือนะคะ
ยืนยันว่าสิ่งที่ยกเลิกไปจะไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชน
เนื่องจากสายการบินประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว
ทราบล่วงหน้าแล้วเป็นการวางแผนการเดินทางที่เหมาะสม
ใครที่เตรียมจะเดินทางกำลังจะจองเที่ยวบินอะไรต่าง
เที่ยวบินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะลองเช็คดูก่อนนะคะ
เชียงใหม่เชียงรายลำปางค่ะ
ส่วนเรื่องของการรณรงค์หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง
เป็นการรณรงค์ของกรุงเทพมหานครนะคะ
รณรงค์หนึ่งกระทงต่อหนึ่งครอบครัวเป็นการลดปริมาณขยะในเมืองหลวง
เพราะว่าจากสถิติศูนย์ข้อมูลของกรุงเทพมหานครปี หกหนึ่ง ปีที่แล้ว
พบว่ากรุงเทพสามารถจัดเก็บกระทง
หลังจากคืนวันลอยกระทงได้ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ใบ

แบ่งเป็นกระทงจากวัสดุทางธรรมชาติ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหก ใบ
กระทงโฟมกว่าสี่หมื่นใบโฟมยังมีอยู่เลย

สถิติดังกล่าวสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า
ปริมาณขยะจากลอยกระทงมันเพิ่มสูงขึ้นทุกปี
แล้วก็มีปัญหาที่สมมุติคนเขาทำกระทงเป็นใบตองใช่ไหม

แล้วกระทงมันก็พัดกลับมาที่ฝั่ง
แล้วสิ่งที่มันตกค้างอยู่ที่ชายหาดก็คือตะปู
หรือว่าหมุดที่เขาเอาไว้ปักกับใบตอง
แล้วมันก็จะอยู่ในทราย
ก็เลยต้องฝากระวังว่านักท่องเที่ยวถ้าเกิดจะไปเดิน
ต้องระวังการเหยียบตะปูในในช่วงของหลังลอยกระทง

ในการที่จะเอาอะไรไปปักแทนหมุดหรือว่าตะปูพวกนี้นะฮะ
เพราะบางคนก็ชอบไปลอยที่ทะเลไง

ระมัดระวังแต่ว่าถ้าวิธีโบราณจริงก็คือไม้กลัด
ไม้กลัดเออ มันก็แหลมๆเหมือนกัน นะครับ ไม้กลัด ไม้กลัด แต่ว่ามันก็ยังเหยียบได้ ค่ะ เอาเรื่องของการเดินทางกันหน่อยนะคะ
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกค่ะ
พรุ่งนี้นะจัดเตรียมรถกว่า สองหมื่นสองพัน เที่ยว
แล้วก็ขยายเวลาบริการออกไปหนึ่งชั่วโมง
เพราะว่าไปลอยกระทงก็ต้องกลับบ้านดึกนิดนึงนะ
เป็นการรับรองการเดินทางไปลอยกระทงตามจุดต่างที่ทั้งภาครัฐและเอกชนจัดพรุ่งนี้

ไอคอนสยาม อ่า โอ้โหอันนี้คนน่าจะเยอะนะ โอ้
และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โอ้อันนี้เด็กวัยรุ่นจะเยอะ
สวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร สามสิบ แห่งทั่วประเทศ
เมื่อวานนี้ดิฉันมีโอกาสได้ไปสวนรถไฟ
เป็นยังไงคะ เขาเตรียมงานแล้วนะคะ
มีการเอาข้าวมาปลูกให้เป็นบรรยากาศแบบชนบท
เป็นทุ่งนาจำลอง ใช่ น่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ ก็ไปกันได้นะครับ